คุณผู้ชมมาดูเรื่องของผู้ชายคนนี้นะคะ

คือนั่งวิวแชร์เพื่อมาร้องเรียนเลยค่ะ

เพราะว่าเขาซื้อของออนไลน์สั่งของไปอย่างหนึ่ง
ได้อีกอย่างหนึ่งได้ของไม่ตรงปกนะคะ

ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่สั่งค่ะ

ด้วยการนั่งวิวแชร์มาแบบนี้ค่ะ
ในเสนออินทะรังศรีนะคะ

แจ้งความนะคะเอาผิดกับ
คนขายลำโพงบลูทูธทางออนไลน์

แต่เขาเปิดกล่องตรวจสอบไม่ได้
ก็ต้องจ่ายเงินก่อนจ่ายเต็มจำนวน

มันไม่ใช่ของที่สั่งไม่ใช่บลูทูธนะคะ
แต่ว่ามันเป็นพัดลมไอน้ำเก่า

แถมยังปิดเพจหนีด้วย
นี่นี่พัดลมไอน้ำตัวที่ส่งมา
คือมันก็ตัวใหญ่นะแต่มันใช้การไม่ได้

มูลค่าก็แน่นอนไม่เท่ากับ
เขาก็อยากจะได้เงินคืนแต่ติดต่อไม่ได้แล้วค่ะ
เขาก็บอกว่าอยากจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรขึ้นมา

เขายังเคลื่อนไหวมีผู้ติดตามอยู่ อ่า

สอบปากคำแล้วก็ช่วยกรอกข้อมูลแจ้งความทางออนไลน์
เพื่อให้คดีเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลความผิดทางออนไลน์

คือพอเจอแบบนี้เนี่ยผู้บริโภคก็ลำบากเลยนะครับ

พอแกะแล้วไม่ใช่ก็เงินคืนไม่ได้
ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมานั่งหาทางออกกันดูค่ะ
ว่าจะมีการป้องกันผู้บริโภค
ไม่ให้ถูกเอาเปรียบจากการส่งของไม่ตรงปกแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ใช่ครับ